ข่าวต่อไปนี้นะคะเกิดขึ้นกับรถเมย์ในกรุงเทพมหานครอีกแล้ว
เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของรถเมย์
เชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์นะคะแต่ว่าประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟัง

โชเฟอร์สายสี่สิบค่ะเมาแล้วขึ้นมาขับรถ
หลังจากนั้นนึกว่าตัวเองเป็นวินดีเซล

ด่าไล่ผู้โดยสารลงจากรถด้วย
มีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นะคะไปดูพร้อมกันค่ะ

โชเฟอร์คนขับรถเมย์นะคะสายสี่สิบนะคะ
กำลังเมาเขาบอกว่าเมาด้วยนะ

คนขับรถโดยสารสายสี่สิบเมาขนาดนี้ยังขับรถได้อยู่เหรอ
แล้วแบบพี่สวมเสื้อม่วงเขาก็เข้าไปพูดด้วยดี
เพราะเห็นขับรถไม่ไหวด่าเขาเฉย
การกระทำนี่แบบรับไม่ได้อย่างแรง
พ่อพ่อพรุ่งนี้ขับรถมาเองก็ได้

นอกจากนี้ระบุว่านอกจากไล่ผู้โดยสารที่มาตักเตือนแล้ว
ก่อนหน้านี้ขับรถปาดไปปาดมากระทั่งรถไปเฉียวชนกับแท็กซี่
โดยคนขับรถเมย์พยายามซิ่งหลบหนีอีกด้วย
ก่อนโดนแท็กซี่ขับติดตามมาถึงแล้วก็ปาดหน้า
ทิ้งท้ายว่าฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไป

ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก

ไม่ได้ขับไปคนเดียวค่ะมีผู้โดยสารอีกเป็นนับสิบนะคะที่เดินทางไปพร้อมกับคุณ
ก็บอกว่าเสียค่าปรับไม่กี่พัน
ก็บอกว่าสายสี่สิบนี่แหละ
สัปดาห์ที่แล้วโดนโกงค่าโดยสารไป

ป่านนี้ยังไม่ดำเนินการให้เลยเป็นกันทั้งสายใช่หรือเปล่านะคะ
หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปข้อความนี้แชร์ออกไป
คนคอมเมนต์เยอะแยะเลยต้องไปถามกองตรวจการขนส่งทางบก
บอกว่ามีการตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะ
คันที่ก่อเหตุเป็นรถปรับอากาศร่วมบริการขอสมกของบริษัทพรพินทรานสปอร์ต
คนขับรถมีชื่อว่านายสรัญญวบุตร มีใบขับขี่รถทุกประเภทชนิดที่สอง
แต่หมดอายุไปแล้วมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
นอกจากนี้นายสรรถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตันนะคะ
ในข้อหาเมาแล้วขับนอกจากนี้ข้อหาเฉียวชนรถผู้อื่นเสียหาย
ไม่หยุดช่วยเหลือหรือแสดงตัวตำรวจจะนำตัวฟ้องวันนี้ค่ะ
ส่วนความผิดตามพรบขนส่งทางบกผู้ประกอบการเจ้าของรถมีความผิดสองข้อหาด้วยกันนะคะ
ส่วนโชเฟอร์คนขับรถเมย์ที่ชื่อว่านายสารันมีความผิดที่ไม่มีใบอนุญาต
ก็คือหมดอายุไปตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ
กรมการขนส่งทางบกก็จะพิจารณาลงโทษต่อไปค่ะ เอาให้หนักครับ